ลุงดินเนี่ยหายตัวไปจากบ้านสามวันนะครับ

คลุ้มคลั่งมาเลยเอาหนังสติ๊กมาไล่
ยิงใส่ชาวบ้านอืมถือมีดด้วยนะ
ถือเขียวด้วยจะไล่ฟันชาวบ้าน

ลงมา
ฮะ เร็ว
ตั้งปลา
ยิง
จอดจอดจอดตีก่อนเจ๊ พอแล้วยกขึ้นยก
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสพยา
ไหมนี่ ไม่เซฟ มามา ก็ตัวแรก
เต็มไม่นั่งกินเหล้า เออเหล้าอย่างเดียว เมาเหล้า

อื่นทำไม ยิงยิงควันก็ทำไม ยิงควันเปือนนู่นเหรอ พอไร

ได้ยินเสียงใช่ไหมเสียง ได้ยินเสียงเลยอะ

ไม่อยู่ คือเจ้าหน้า ค่ะ

ตอนอะนะ จากเบาไปหนักอะ ค่ะ
กว่าจะเอาอยู่เนี่ยฮะ ถามเสพยามาหรือเปล่า

นี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เนี่ยแหละฮะ
เป็นวิธีการสยบคนคุ้มคลั่ง

ในดินจันดำอายุห้าสิบสามปีนะครับ
เป็นชาวบ้านในซอยทุ่งบัวทอง

ตะบนพญาขันอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง

ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาแจ้งไปยังสพเมืองพัทธลุงบอก

ลุงดินแกแบบคลั่งไล่
เอาหนังสติ๊กเนี่ยไล่ยิงชาวบ้าน
มีเจ้าของขนำเนี่ยเจ็บไปคนหนึ่ง

โอ้โห วิ่งไล่ฟันชาวบ้านอีก ค่ะ

เห็นรถตำรวจมาเนี่ยไปหลบในขนำเลยนี่ฮะ
แล้วก็ท้าทายเจ้าหน้าที่ด้วยนะ เจ้าหน้าที่ก็
ต้องใช้ไม้งามเข้าไปก่อนเปิดทาง คือเจรจาอยู่ครึ่งชั่วโมงแกไม่ยอมนะฮะ
สุดท้ายใช้ปืนไฟฟ้าเนี่ยยิงใส่เข้าไป
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ยผู้ใหญ่สมชายนะครับ
บอกว่าคนเจ็บชื่อว่าในม่อนนะ

คือก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้ฮะนี่ฮะ
คือคนเจ็บเนี่ยเขาบอกเขาอยู่ที่ขนำนี่แหละเป็นเจ้าของขนำ
ความจริงก็รู้จักกับนายดินนะ
เพราะในดินเนี่ยเป็นคนอาสาช่วยดูแลเฝ้าวัวให้เขา
แต่สามวันที่ผ่านมาในดินเนี่ยหายไปเลย
ไม่รู้หายไปไหนที่บ้านก็เป็นห่วงกันอยู่นะ
ครอบครัวของเขาเนี่ยอยู่ดีเมื่อคืนนี้กลับมา
กลับมาพร้อมกับอาการหลอน
พูดคนเดียวเดินถือมีดถือเขียว
เหมือนคนเสพยามาหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วก็เอาหนังสติ๊กเนี่ยมาไล่ยิงเขาด้วย
ก็ยิงโง่ปากงูยิงแบบผมกับผู้ใหญ่นะผมนอนเลยตัวตากับผู้ใหญ่ เขาเขาเล่นยา

มาเนี่ยเมื่อวานตอนค่ำแต่ความจริงชาวบ้าน

เขาช่วยกันหามาก่อนแล้วเพราะว่าหายไปสามวัน
ทางภรรยาก็ไปแจ้งความเอาไว้
เมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยเขายังไปตามหาในดินอยู่เลยนะ
ไปที่บ้านตอนกลางวันเนี่ยภรรยาบอกว่าก่อนจะหายไปเนี่ย
ทางลุงดินแกก็คลุ้มคลั่งนะทำลายข้าวของในบ้านอยู่ก่อนนะ
แล้วอยู่ดีเมื่อวานเนี่ยกลับมาเนี่ยก็ก่อเหตุอีกนะฮะ
ภรรยาตอนนี้ไม่กล้าอยู่บ้านนะครับต้องหอบผ้าหอบผ่อน
หนีไปอยู่ที่อื่นนะฮะกลัวจะไม่ปลอดภัย

บอกว่าก็ไม่รู้สาเหตุการคลุมคลั่งเหมือนกัน
เพราะปกติเขาไม่ได้มีอาการทางจิตเวทอะไรพวกนี้นะ
อาจจะเป็นพวกเสพยาหรือเปล่า
หลอนหวาดระแวงอะไรพวกนี้เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปนะฮะ
เดี๋ยวจะส่งไปตรวจสอบเรื่องของสารเสพติดอะไรพวกนี้
เพราะลุงดินแกบอกว่าแกดื่มเหล้าแกไม่ได้เสพใช่ไหม
บอกแกกินเหล้าเดี๋ยวก็ตรวจสารเสพติดก็รู้นะฮะ
อาจจะต้องบำบัดอะไรพวกนี้ด้วย
แต่ว่าเรื่องการก่อเหตุก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันไปนั่นแหละ